ส่วนที่สงขลาค่ะมีผู้ชายคนนึงนะคะ
เคยทำงานเป็นรอปภแต่ว่าตอนนี้ตกงาน
ก็เลยเครียดมากพยายามจะฆ่าตัวตายอยู่ในห้องน้ำนะคะ
เหมือนกับใช้มีดกรีดแขนตัวเองแล้วก็เลือดออกเยอะมากจริง
เรามีภาพจังหวะที่กู้ภัยกำลังเข้าไปช่วยเลยนะคะ

นี่ค่ะตำรวจสพเมืองสงขลา
พร้อมกู้ภัยก็พังประตูห้องน้ำเข้าไปช่วย
นายอาวุธอิสระอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
เพราะว่าตอนแรกพยายามเรียกเรียกเท่าไหร่ก็ไม่เปิด
พอเปิดเข้าไปช่วยเนี่ยนะสภาพอิดโรยอย่างที่เห็นค่ะ
เพราะว่าเอามีดโกนกรีดแขนตัวเอง

แบบโอ้โหใหญ่มากเลือดออกเยอะมากเลยค่ะ

สุดท้ายก็ปลอดภัยนะแต่ว่าสภาพที่เห็นดูสิ
ญาติของคนเจ็บบอกว่าตัวนายอาวุธเนี่ยนะคะ

ไม่มีงานทำมาสามเดือนแล้วเลยเครียด

ก่อนหน้านี้เคยพยายามผูกคอตายมาแล้วรอบหนึ่ง
แต่ญาติช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะ
ยังไงก็ต้องสู้หน่อยนะฮะ นะคะ
เพราะว่าการตัดสินใจคิดสั้นแบบนี้เนี่ย
จริงแล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
สำหรับผลดีกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว